กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย เอ่อท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตได้ขึ้นสไลด์ PowerPoint ในจอเลยครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ขึ้นเลยนะครับ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จำนวน สามจุด หนึ่ง ศูนย์ ล้านล้านบาทนะครับ
ผมบอกว่าอาวุธสงครามมาเพียบ แต่ไม่มีอาวุธฆ่าโควิดเลยครับ
ท่านประธานครับ เอ่อขอหน้าถัดไปครับ
ผมว่าพรบนะครับงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมือง ที่มีวิกฤตทั้งโควิด
มีคนติดเชื้อนะครับแต่ละวันเนี่ยเอ่อ
เฉลี่ยปัจจุบันนี้นะครับท่านประธานวันหนึ่งเนี่ย
ประมาณห้าพันคนสองพันหมื่นหนึ่งคนตายเนี่ย
ประมาณวันละห้าสิบคน แล้วก็มีคนตกงานจำนวนมากนะครับ
แต่การจัดงบประมาณเนี่ย แทนที่ว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่อง
เศรษฐกิจ เรื่องสาธารณสุขนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือ
ผู้ติดเชื้อแล้วก็ช่วยไม่ให้มีผู้เสียชีวิต
แต่กลับไปมุ่งเน้นนะครับ ในเรื่องของงบประมาณด้านความมั่นคงของกองทัพ
ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จำนวน สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านนะครับ
เป็นเงินเนี่ยที่จากการจัดเก็บรายได้เนี่ย สองจุดสี่ศูนย์ ล้านล้านบาท
แล้วก็เป็นเงินกู้อยู่เจ็ดแสนล้าน ท่านนายกรัฐมนตรีไปไหนนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยเห็นนั่งอยู่เพราะว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องสอบถามท่านนายกตรี
แล้วก็ท่านกรุณาช่วยมาตอบผมด้วยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยนะครับ
ท่านนายกเนี่ยบอกว่าท่านไปใช้หนี้โครงการจำนำข้าวไปเจ็ดแสนกับห้าพันล้าน
ที่ถามว่าผมไม่เกี่ยวยังไงครับเพราะว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ย
ท่านยิ่งรักเป็นนายกเนี่ยผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ในคอลโลมอนะครับ
ก็คือจะถามว่าท่านนายกเนี่ยไปใช้หนี้ตอนไหนเจ็ดแสนกับห้าพันล้าน
เพราะว่าตั้งแต่ที่ท่านนายกเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ
ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ที่ท่านใช้ใช้หนี้ไปนะครับ
ผมไปดูตัวเลขมาทั้งหมดเนี่ย หกแสน ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
ซึ่ง เงินที่ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยไปใช้หนี้นะครับ
มันก็เป็นเงินที่ ค่าดอกเบี้ยนะครับ
ที่มีการกู้กันมาแล้วก็ต้องเรียนนะครับว่า
ท่านเนี่ย ไป ใส่ร้ายนะครับไปพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
ทำให้ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเสียหาย
ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าไอ้ที่ท่านไปใช้หนี้สงสัยไปใช้หนี้ที่ท่าน
สมัยท่านเป็นผบทบนะครับซื้ออาวุธไว้เยอะ
ก็เลยต้องไปใช้หนี้นะครับ ถ้าไม่จริงท่านมาตอบสิครับ
ต่อไปครับ บอกว่า หน้าถัดไปฮะ
บอกว่างบประมาณนะครับ ของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่ผมเรียนท่านประธานนะครับว่า
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยการจัดงบประมาณเนี่ยนะครับ
มันไม่เพียงพอนะครับแล้วมันก็ ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ท่านประธานดูสิครับงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ได้ทั้งหมดหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันล้านเป็นรายจ่ายประจำพระ
หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้าน เป็นรายจ่ายลงทุน อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ท่านประธานครับเป็นไปได้ไงครับ
งบรายจ่าย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ไม่มีการตั้งงบสำหรับการจัดซื้อวัคซีนครับ งบวัคซีนบอกว่าให้ไปใช้เงินกู้
อ้าว ถามว่าไอ้เรื่องเงินกู้เนี่ยมันไม่แน่นอนนะท่านประธาน
ไอ้ห้าแสนล้านเนี่ยที่ท่านบอกว่าท่านจะมากู้ใหม่เนี่ยสภาจะผ่านให้ท่านไหม
ท่านก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าไอ้ของที่มันจำเป็นเนี่ย
กลับไม่จัด ไว้ในพรบงบประมาณ รัฐบาลประกาศให้การฉีดวัคซีนเนี่ย
เป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็บอกว่าวันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ย
จะให้มีการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติท่านประธานครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยผมโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ
หมอพร้อมเนี่ยนะครับที่นัดก็บอกว่าให้ไปฉีดเนี่ย
บอกว่าแล้วถ้าคนสูงอายุเนี่ยที่อายุมากกว่าหกสิบปีนะครับ
จะมีวัคซีนแอสต้าซีเนก้าให้เขาฉีดไหม โรงพยาบาลเขาตอบว่าไงครับ
ท่านประธานฮะเขาบอกว่าก็ไม่รู้ครับ วันที่ เอ่อคุณ
วันที่คนที่นัดไว้มาฉีดเนี่ย ไอจะได้วัคซีนยี่ห้ออะไรนะครับ
คุณก็ฉีดไปตามนั้นแหละก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาจะส่งอะไรมาให้ฉีดนะครับ
ซึ่งคุณบริหารเนี่ย วัคซีนเนี่ยยังบริหารไม่ได้เลย
แล้วผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า แอสตราเซเนกานะครับ
ผมเรียกร้องให้ นายกประยุทธ์เนี่ย
เอาสัญญามาเปิดเผยหน่อยสิครับว่าไอ้สัญญาที่ท่านเนี่ยไปเซ็นกับแอสตราเซเนกาเนี่ย
ที่ซื้อเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ
เพราะตอนแรกท่านบอกหกสิบเอ็ดล้านโดสพอต่อมาเนี่ย
นายกประยุทธ์บอกว่าเป็นร้อยล้านโดสเนี่ยนะครับ แล้วก็เอามาเปิดสิครับว่า
เขาจะส่งมอบเนี่ยเมื่อไหร่นะครับไม่ใช่ว่า ส่งมอบเมื่อไหร่
วันที่เท่าไหร่แต่ละล็อตแต่ละล็อตครับแล้วถ้าเขาส่งมอบไม่ได้เนี่ย
จะต้องเสียค่าปรับนะครับเท่าไหร่ยังไงเนี่ย
เอามาเปิดให้ประชาชนดูดิครับ ไม่ใช่ว่าเออมาเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
หมอพร้อมก็มายกเลิกนะครับแล้วถามว่าวันนี้คนนะครับ
ที่เขาไม่ควรที่จะมาเสียชีวิตนะครับหรือมาเจ็บป่วยเนี่ย
คุณก็สามารถถ้ามีวัคซีนนะครับมันก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วบริษัทสยามไบโอไซน์เนี่ยเขารับจ้างผลิตให้กับบริษัทแอสตราเซเนกา
สยามไบโอไซน์เนี่ยเขาไม่ได้ขายให้กับรัฐบาลนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับ
ต้องเอาสัญญามาเปิดครับกับบริษัทแอสตราเซเนกาครับว่า
เออจะส่งของได้เมื่อไหร่เอามาเปิดครับ และขณะเดียวกันนะครับ
ผมต้องเรียนนะครับว่าที่ท่านนายกรรมตรีเนี่ย
ท่านบอกว่า ท่านให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เป็นที่ปรึกษาครับ ท่านประธานครับเป็นไปได้ยังไงครับ
เอาลำตีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษา นะครับ
ไม่ให้เป็นกรรมการด้วยนะครับยังก็อยู่ในค่ายทหารอย่างเงี้ยครับ
บริหารราชการแผ่นดินอย่างนี้ครับ แล้วผมก็ต้องเรียนครับว่า
ผมเรียกร้องครับ บอกว่าให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ให้ทำเรื่องวัคซีนเนี่ยให้เป็นที่กระจ่างครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับ
ที่ท่านบริหารเนี่ยนะครับแล้วประชาชนเขาเดือดร้อน
อย่างตอนนี้นะครับทางภาคอีสานที่ผมเป็นสสอยู่เนี่ย
ท่านประธาน ฤดูทำนาเนี่ยปุ๋ยก็แพงถุงละหกร้อยบาท
ท่านจะแก้ปัญหาไงท่านตอบหน่อยท่านนายก
ราคาข้าวหอมมะลิตกต่ำเหลือเกวียนละหนึ่งเกวียนละหมื่นครับ
กิโลละสิบบาทเนี่ยท่านตอบหน่อยนะครับเนี่ย
ท่านต้องใช้งบประมาณในการบริหารให้ความสำคัญกับคนเกษตรกรที่เขาเดือดร้อนไหมครับ

ท่านประธานครับท่านประธานดูรูปนี้สิครับเนี่ย
นายกบริหารครับ ให้หมออนุทินเนี่ยนะครับ เป็นที่ปรึกษาครับ
แล้วต้องมาเรียกร้องเหรอครับบอกว่าให้เอ่อ
ให้เขาให้งานทำนะครับมาเรียกร้องนะครับขอความเห็นใจครับ
บอกหมออนุทินครับ ป๋าพงผมเนี่ยรออยู่เห็นไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องไปเรียกร้องคุณประยุทธ์หรอกครับมาร่วมกับป๋าพงผมดีกว่าครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยคว่ำงบประมาณนะครับ คุณประยุทธ์จะได้กลับไปบ้านครับ
ต่อไปครับ งบกระทรวงกลาโหมครับ ท่านประธานครับ
กระทรวงกลาโหมเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้งบไป สองแสนกับสามพัน ล้าน
วิสัยทัศน์ครับของกระทรวงกลาโหมบอกว่ามีศักยภาพทางทหารที่ทัดเทียมกับประเทศ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ถามว่าจะเร่งรีบนะครับไปพัฒนาอาวุธพัฒนาศักยภาพของกองทัพไปทำไมครับ
วันนี้เนี่ยไอ้ที่เร่งรีบเนี่ยนะครับต้องจัดการกับโควิดครับ
ไม่ใช่เร่งรีดพัฒนากองทัพ ท่านประธานดูครับ กองทัพบกเนี่ย
ได้งบประมาณไป เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน มีงบรับ สองร้อยเก้าสิบ ล้าน
กองทัพเรือได้งบประมาณไป สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้าน มีงบราชการรับ หกสิบสอง ล้าน
กองทัพอากาศครับได้งบรับ ได้งบทั้งหมดไป สามหมื่นแปดพัน ล้าน
มีงบราชการรับอีกสามสิบล้าน สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมได้งบไป
เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านมีงบราชการรับสามสิบสองล้าน
กองบัญชาการกองทัพไทยครับ ได้งบไปหนึ่งหมื่นสี่พันล้าน
มีงบราชการรับห้าสิบห้าล้านรวมทั้งสิ้นในพรบงบปีหกห้าเนี่ย
มีงบราชการรับไปสี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน ตรงนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ท่านเป็นลำตีกระลาโหมด้วยเนี่ยท่านต้องชี้แจงครับว่า
ไอ้งบพวกนี้เนี่ยทำไมมันต้องเป็นงบลับ
ทำไมมันเปิดเผยไม่ได้ครับท่านเอาไปทำอะไรครับ
ถามสิครับว่าก็ท่านบอกว่าท่านบริหารโปร่งใสนะครับ
พอไม่มีการตรวจสอบเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ท่านต้องชี้แจงครับท่านไปตั้งงบรายการรับไว้ทำไมเยอะแยะครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานดูสิครับว่า ในสามเหล่าทัพเนี่ย
ตั้งงบประมาณไปเนี่ยนะครับ สองแสนกับสามพันล้านเนี่ย
เอาไปทำอะไรบ้างครับท่านประธานฮะ กองทัพบกนะครับ
ปีหกห้าเนี่ยนะครับ จะมีรายการใหม่สี่รายการครับ
เป็นวงเงินทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อย ล้าน แล้วก็มีงบอันเก่านะครับ
ที่ผูกพันตามมาตราสี่สิบเอ็ดอยู่ยี่สิบสี่ รายการนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน ปีหกห้านะครับเนี่ย
ไอ้ที่ผูกพันเดิมเนี่ยอยู่ เก้าพันสี่ร้อย กว่าล้าน
ท่านประธานครับ หน้าถัดไปฮะ ท่านประธานดูสิครับว่า
ผมก็ไปดูครับท่านประธานนะว่า ในภาวะอย่างนี้นะครับ
ประเทศกำลังเดือดร้อน ประชาชนนะครับ
ล้มตาย แล้วก็อดอยากอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ากองทัพบกครับ
เอาเงินไปซื้อ ยานเกาะล้อยางครับ ปีหกสามถึงหกห้า สี่พันห้าร้อยสิบห้าล้าน
เนี่ยไอ้รถถัง ล้อยางสไตเกอร์นะครับเนี่ย
ตามรูปนี้นะครับท่านประธานนะรูปนี้รูปจริงเลยผมยืนยันครับ
แล้วก็มีโครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ เอ เอช หก ไอ เนี่ยนะครับ
ปีหกสี่ถึงหกหกวงเงินอีก สี่พันสองร้อยยี่สิบหก ล้าน
ผมต้องเรียนครับท่านประธานครับโครงการพวกนี้นะครับ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
โครงการพวกนี้ถึงแม้ท่านจะบอกว่ามันเป็นงบรายการผูกพัน
แต่ท่านต้องตั้งงบปีหกห้าเนี่ยไปจ่าย ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ท่านเนี่ยสามารถเลื่อนได้ชะลอได้ครับผมเรียนท่านประธานครับว่า
ไอ้อาวุธพวกนี้มันต้องไปตรวจรับกันต่างประเทศ
มันต้องไปฝึกนะครับมันไม่อยู่อยู่ท่านจะใช้ได้
แล้วตอนนี้มันเดินทางไม่ได้ท่านก็สามารถชะลอไปได้ครับ
ที่อย่างนี้ครับท่านไม่ยอมชะลอ ถัดไปครับ ไปดูกองทัพเรือครับ
กองทัพเรือครับท่านประธาน มีงบอันใหม่นะครับ
ที่จะทำใหม่เนี่ย ปีนี้นะครับรายการใหม่เนี่ย
หกห้านะครับ สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็มีของเก่าเนี่ยครับ
สิบเอ็ด รายการที่ผูกพันเดิมมาอีก สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน
เป็นรายการที่จะต้องใช้ในปีหกห้านะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้าน
ท่านประธานครับดูกองทัพเรือครับ เอาไปทำอะไรครับท่านประธานฮะ
ขอขอรูปหน้าถัดไปฮะ เนี่ยท่านประธานครับ
เรือลำนี้นะครับเป็นเรือยกพลขึ้นบก
เรือลำนี้ทั้งหมดนะครับ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้าน
ถามว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรครับ ที่จะต้องไปซื้อในภาวะแบบนี้
ตรงนี้นะครับมันชะลอขอเลื่อนเขาไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งจ่ายเงินเขาก็ได้นะครับ
แล้วตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยท่านก็เดินทางไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่าประเทศเขาก็ยังไม่ให้ท่านเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไปรับหรอกครับ
และอีกอันหนึ่งครับเรื่องนี้สำคัญมากครับท่านประธานนะ
ก็คือโครงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่นะครับอีกสองลำ
ที่ยังไม่มีการลงนามในสัญญาเลยนะครับ จากประเทศจีน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
ท่านประธานครับท่านประธานดูหนังสือครับท่านประธาน
ที่ เรื่องหนังสือเนี่ยผมรับรองครับท่านประธานฮะ
หนังสือของกองทัพเรือครับ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
สิงหาคมครับ เรื่องการปรับลดงบประมาณการจัดหาเรือดำน้ำจำนวนสองลำ
เรียนประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สภาผู้แทนราษฎร บอกว่าเนื่องจากมีสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า
และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ กองทัพเรือพิจารณาโดยรอบคอบแล้ว
เพื่อให้สอดคล้องกับความจำเป็น ตามภาวะการของประเทศในปัจจุบัน
กองทัพเรือตระหนักถึงประเด็นดังกล่าวขอปรับลดงบประมาณในการจัดหาเรือดำน้ำจำนวนสองลำ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมด คงเหลืองบประมาณ
ศูนย์บาท เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทย
ต่อประเทศชาติขอแสดงความนับถือนะครับ
พลเรือโทธีรกุลกาญจนะปลัดบัญชีฐานเรือทำการแทนผู้บัญชาการฐานเรือ
ท่านประธานครับ กองทัพเรือครับทำหนังสือมาถึงประธานกรรมาธิการ
ขอยกเลิกเองครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
คุณประยุทธ์เนี่ย คุณไปไหนมาฟังผมแล้วก็มาตอบหน่อยดิ
ก็เขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกเขายกเลิกเพราะประเทศเนี่ยจำเป็นเดือดร้อน
ปีนี้เนี่ยโควิดมันหนักกว่าปีที่แล้วอีกแล้วท่านไปตั้งให้เขาทำไม
ท่านเป็นคนเซ็นไปขอ สำนักงบเซ็นไปขอ
คณะรัฐมนตรีเขาทำไมพลเอกประยุทธ์อะ ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านช่วยมาตอบหน่อยดิ
อย่างนี้เนี่ยท่านบริหารประเทศอย่างเงี้ย นะครับ
ใครเขาจะให้ไว้วางใจท่านบริหาร ถัดไปครับกองทัพอากาศเนี่ย
ปีนี้นะครับสามหมื่นแปดพันล้าน งบซื้อใหม่ปีหกห้าครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเป็นอะไรบ้าง ยังไม่ทราบครับ
แล้วก็ไอ้ผูกพันเดิมเนี่ย ยี่สิบสองรายการนะครับ
สามหมื่นสองพันกับห้าสิบล้าน ปีหกห้านะครับอีก แปดพัน ล้าน
ถัดไปครับท่านประธานฮะ ผมก็ดูครับท่านประธานฮะว่า
ขอสไลด์ถัดไปฮะว่ากองทัพอากาศเนี่ย
เอาเงินไปทำอะไรครับ ไปซื้อเครื่องบินโจมตีเบาครับ
รูปนี้เลยนะครับเนี่ย ชื่อ บี ฟาส ที หก ซี นะครับเนี่ย
นะครับอีกฝูงหนึ่งครับ สี่พันห้าร้อย ล้าน
ทั้งที่โครงการพวกนี้ท่านประธานมันยังชะลอได้ครับ
ติดต่อได้เพราะว่าวันนี้ท่านซื้อกับของต่างประเทศของอเมริกาเนี่ย
ท่านก็ไปประเทศเขาไม่ได้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับท่านประธานครับ
เหลือเชื่อไหมท่านประธาน กองทัพอากาศครับ
มีโครงการจะไปปฏิบัติการในห้วงอวกาศครับเนี่ย บอกว่า
ไอ้ space domain ความทรงพลังเหนือขอบฟ้าครับ เนี่ย
อีกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านครับท่านประธาน อันนี้ระยะหนึ่งนะครับ
และยังมีระยะสองปีหกห้าถึงหกเจ็ดระยะสามนะครับ
ปีหกเจ็ดถึงหกเก้า ระยะสี่เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดสอง
อย่าเพิ่งไปนะครับอวกาศมาเอาชนะโควิดก่อนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยประชาชนเขากำลังเดือดร้อน ท่านประธานครับ
ขอสไลด์ถัดไปฮะ ผมจะสรุปอย่างนี้ครับ
งบประมาณปีหกห้าเนี่ย ของประยุทธ์เนี่ยนะครับ
วัคซีนเนี่ยไม่แน่นอนครับ แต่รถถัง เครื่องบินรบและเรือดำน้ำ
มีแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ย ผมขอเรียกร้องครับ
ว่าถ้าท่านสมาชิกเนี่ยได้ฟังการอภิปรายแล้ว
เห็นว่างบประมาณเนี่ยที่จัดนะครับ มันไม่ได้ตรงตาม
ความต้องการของประชาชนเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเนี่ย
ท่านก็คว่ำนะครับงบประมาณเนี้ยแล้วจะได้ ให้เขาไปทำมาใหม่ครับ